เรื่องนี้ค่ะอีซ้อขยี้ข่าวเอาไปโพสต์นะคะ
เป็นวัยรุ่นทะเลาะกัน

หลังจากเห็นคลิปเหตุการณ์เกิดขึ้นปากซอยลาดพร้าวสี่สิบแปดในกรุงเทพนี่แหละค่ะ
คุณผู้ชมเห็นไหมคะก็คือลาดพร้าวสี่สิบแปดอะ คนเยอะแยะเนาะ ครับใช่ฮะ
ดูสิคะทะเลาะกันแบบนี้ไม่สนใจอะไรใครทั้งนั้น
มีมีดมีอะไรกันด้วยคนหนึ่งมีมีดคนหนึ่งกำหมวกกันน็อก
จะไปฟาดเขา รถเมย์ก็อยู่ข้างคนบนรถเมย์ก็มองลงมา
นี่ค่ะ วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุตามคลิปนี้นะคะ
ป้ายรถเมย์ปากซอยลาดพร้าวสี่สิบแปดกรุงเทพ
ได้คุยกับคนที่เห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นวันศุกร์
สองคนขี่รถจักรยานยนต์มากับแฟนสาว มาถึงจุดเกิดเหตุทะเลาะกัน
ต่างฝ่ายต่างก็ลงมือทำร้ายกันชายที่จะถูกแทงก็เอาหมวกกันน็อก
ฟาดคนที่ถือมีดเลือดกลบปากเลยนะคะ
อีกฝ่ายก็ชักมีดออกมาขู่จะแทง แล้วสองฝ่ายก็มีปากเสียงกัน
ฝ่ายที่ถือมีดวิ่งไล่อีกคนนึงเข้าไปในโรงเรียนที่อยู่แถวนั้น
แต่ยังไม่ถึงขั้นแทงกันจริงจริงสุดท้ายแฟนสาวที่มาด้วยของทั้งสองคน
ก็ห้ามเอาไว้จนแยกย้ายกันไปไม่มีใครเจ็บหนัก
คนที่เห็นเหตุการณ์บอกว่างงเลยไม่รู้ว่ามีเรื่องอะไรกัน
แต่เหมือนกับว่าเขาทะเลาะกันมามีเรื่องกันมาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว
เหมือนกับท้าทายกันว่าแบบมามาตัวต่อตัวกันอะไรแบบนี้
แบบที่แรกเขาเอาหมวกกันน็อกตีก่อนตีแล้วไอ้คันนั้นก็ล้ม
คนโดนตีก็ล้มล้มวิ่งไปโรงเรียนอีกคนก็ชักมีดวิ่งตามไป ตามไปแล้วไปล้มล้มหน้าโรงเรียน
แล้วสรุปมีการแทงกันไหมครับลุง
ไม่มีไม่มีมันจบด้วยต่างคนต่างแยกย้าย
ผมห้ามออกไปมันก็แยกย้ายกันไป
บอกว่าเหตุการณ์นี้มันสืบเนื่องมาจากหนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ถูกมือมีดที่ชื่อว่าเบสมาหาเรื่อง
แล้วเมสเนี่ยเอามีดแทงทะลุปอด
นอนรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลเป็นเดือน
แจ้งความที่สอนอพหนโยธินแต่คดีไม่คืบหน้า
ทั้งที่รู้ว่าใครเป็นคนก่อเหตุ

ขี่รถจักรยานยนต์ไปเจอเบสพอดี

พอไปหาปุ๊บมีเรื่องกันทันที
ในเบสมีมีดอีกแล้ว
คราวนี้ก็เหมือนเดิมจะชักมีดมาแทงอีกแล้ว
ในบาสก็เลยบอกว่าผมก็วิ่งหนีเอาตัวรอดลงไปกับพื้น
สุดท้ายเจ็บด้วยนะไม่ใช่ว่าผมไม่เจ็บนะ
บาสบอกที่หลังเนี่ยสองแผลที่แขนอีกแผลหนึ่งที่ขาอีกหลายแผลเลย
เหตุการณ์นี้ก็เลยไปแจ้งความสอนอสุทธิศาล
บาสบอกโอ้โหเครียดเลย

เพราะว่ามีเรื่องกันครั้งหนึ่งแล้วตั้งแต่กุมภาพันธ์

มามีเรื่องกันอีกคราวนี้เมื่อวันศุกร์แล้วจะยังไง
นี่นะคะก็กลัวว่าจะถูกแทงเป็นครั้งที่สามหรือเปล่า

แล้วผมก็เลยแบบว่าเข้าไปหาเขาเพื่อจะไปจับตัวเขาเนี่ยครับ
แต่คือแบบ มันก็ ใช้แค่มืออะไรมันกับคนนั้นไม่ได้อยู่แล้วครับ
เพราะว่าพอเข้าไปถึงตัวเขารีบควักมีดไล่แทงก่อนเลย
ก็มีกังวลครับเพราะล่าสุดก็มีพวกในกลุ่มนั้นสามคน
ในสามคนนั้นเจอบ่อยมากครับ
ก็แบบว่าทำเหมือนแบบจะหาเรื่องเหมือนกันทุกรอบที่เจอ
แต่ก็ยังไม่ได้มีปัญหาเท่ากับคนที่แทง
ผมก็ฟังมาหลายรอบแล้วครับบอกว่ารอก่อนนะครับ

สองนะครับ ให้เขาจับตัวให้ได้เนาะ ครับผม

ก็ฝากความหวังไว้ที่สองโรงพักนะคะ
สนพหนโยธินก็คือ

และสอนอสุทธิศาลก็คือเหตุการณ์นี้
เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครั้งนี้

แต่กลัวว่าถ้าครั้งที่สามล่ะ
แล้วจะยังไงถ้าไปบังเอิญเจอในเบสที่ไหนอีกล่ะ